อีกหนึ่งมาตรการที่กำลังจะออกมาในวันพรุ่งนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สิบเจ็ดพฤษภาคมจะมีมาตรการผ่อนคลายออกมานะคะ
เป็นมาตรการผ่อนคลายจากสบคสามารถนั่งกินในร้านอาหารได้แล้วนะคะ
แต่ว่ายังไม่ได้ทั้งหมดนะคะพี่เบิร์ตได้แค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือเก้าอี้สี่ตัวในร้านนั่งได้แค่หนึ่งคนเท่านั้นนะคะ
อันนี้สำหรับพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ คุณผู้ชมคะ
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเขาเผยแพร่ประกาศมาตรการผ่อนคลายของสบค.
จะเริ่มมีผลในวันพรุ่งนี้ค่ะ สิบเจ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไป
ให้พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดคือสีแดงเข้มจากหกจังหวัดเนี่ยเหลือสี่จังหวัด
ก็คือกรุงเทพนนทบุรีปฐุมธานีและสมุทรปราการ
ให้พื้นที่เนี้ยค่ะได้นั่งกินในร้านได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เปิดร้านเนี่ยได้ถึงสามทุ่มสั่งกลับบ้านได้ถึงห้าทุ่มนะคะ
ส่วนพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงเนี่ยนะคะเหลือสิบเจ็ดจังหวัด
สิบเจ็ด จังหวัดที่เห็นปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นั่งกินในร้านได้ถึงห้าทุ่มค่ะ
เช่น กาญจนบุรี ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ตาก นครปฐม และนครศรีธรรมราชนะคะ
อืม ส่วนที่เหลืออีกห้าสิบหกจังหวัดในพื้นที่สีส้มเนี่ย
อันนี้นั่งกินอาหารในร้านเนี่ยได้ตามปกติเลยค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมค่ะนักข่าวของเราลงพื้นที่ด้วย
ไปพูดคุยกับนายธนิษฐ์ชุมแสงเป็นเจ้าของร้านอาหารชื่อดังแล้วค่ะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็บอกว่าคือแม้ทางสบคจะออกมาตรการผ่อนคลายให้กับลูกค้าใน
กลับมานั่งรับประทานอาหารในร้านได้แต่ร้านเองก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน
อยากให้รอดูสถานการณ์ไปก่อนค่ะเพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อยังคงมีอยู่
และให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุดอาจจะต้องรอยาวไปจนถึงต้นเดือนมิถุนายน
อันนี้เป็นเจ้าของผู้ประกอบการนะคะก็อาจจะยังคงไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน
สาเหตุที่ต้องรอเวลาเนื่องจากว่าร้านอาหารขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่
เขามีการลงทุนสูงนะคะทั้งเรื่องของวัตถุดิบจำนวนพนักงาน
เมื่อเปิดขายและขายได้ไม่ดีมากอันนี้ก็ไม่คุ้มทุนเหมือนกัน
แล้วก็ให้ประชาชนมีความมั่นใจในการที่จะเดินเข้ามา
แล้วก็มาใช้บริการในร้านเนี่ยอาจจะดีกว่านี้
อาจจะรอให้ปลอดภัยมากกว่านี้ก่อนนะคะ